มาดูข่าวนี้นะคะที่ลบบุรีแล้วก็เตรียมปากกานิดหนึ่ง
นะฮะส่งสัญญาณเตือนกันนิดหนึ่งนะคะที่ลบบุรีค่ะ
มุมหนึ่งเนี่ยคุณลุงอายุหกสิบห้าปี
แกรักภรรยามากแต่ภรรยาเสียชีวิตนะคะ
แต่แกบอกว่าถึงแม้ว่าความตายก็จะมาพลากเราสองคนไม่ได้
จิตเนี่ยไปสู่สวรรค์แต่วิญญาณขอให้อยู่กับเขานะ
ขออยู่กับเขานะแล้วคุณค่ะเชื่อไหมว่า
เขายังเชื่อนะว่าวิญญาณเนี่ยวิญญาณของภรรยาอยู่กับเขานะคะ
เพราะอะไร ให้โชคให้ลาบบ่อยมากเมื่อคืนก็มาเข้าฝันเช่นเดียวกัน เพราะอะไร
ติ่งไว้ให้แค่นี้แหละฟังให้จบแล้วเดี๋ยวบอกค่ะ
เรื่องราวความรักของคู่นี้นะคะก็เลยทำให้ผู้สื่อข่าวของเรา
ถึงขั้นว่าต้องลงพื้นที่ไปที่บ้านของคุณตาคุณลุงเนี่ยนะคะ
เป็นบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลชอนน้อยอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลบบุรี
ไปคุยกับคุณลุงสำเริงแจ้งประสงค์อายุหกสิบห้าปี
คุณลุงสำเริงเนี่ยแกเล่าทั้งน้ำตานี่ไง
เล่าทั้งน้ำตาเลยนะคะน้ำตาคลอเบ้าเสียงสะอื้นเลยค่ะ
ตอนคุยกับนักข่าวแกบอกว่าอยู่กินกับภรรยามานานกว่าสี่สิบปีแล้ว
มีลูกด้วยกันสองคนภรรยาเสียชีวิตด้วยโรคเบาหวานแล้วก็โรคไต
ทำให้ตอนนั้นเขารู้สึกเสียใจมากเพราะรักภรรยามากรักแล้วก็คิดถึงตลอดเวลา
สมัยที่ภรรยายังมีชีวิตก็เคยให้คำมั่นสัญญาต่อกันว่า
แม้ความตายก็จะไม่สามารถพลากความรักจากเราทั้งสองคนไปได้
เมื่อภรรยาเสียชีวิตตัวเขาเองก็คือคุณลุงสำเริง
อธิษฐานบอกว่าขอให้ร่างกายจิตใจของภรรยาไปสู่สวงสวรรค์
แต่วิญญาณขออย่าไปไหนนะขอให้อยู่กับเขาที่บ้านหลังเนี้ยรังรักของเราเนี่ย
คำขอดังกล่าวคุณผู้ชมค่ะเหมือนกับว่าจะเป็นจริง

คุณลุงบอกว่าภรรยาจะมาหาเป็นประจำ
พูดคุยถามถ่ายสารทุกข์สุขดิบ
มาให้โชคให้ลาบเป็นประจำ
แล้วคุณลุงก็ได้โชคลาภเป็นประจำ
ทุกครั้งที่ได้มาก็จะนำเงินไปซื้อกับข้าว
ซื้อข้าวของเครื่องใช้ทำบุญใส่บาท
ทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับภรรยา
และทุกครั้งถ้าจะเดินทางไปไหน

ก็จะเชิญดวงวิญญาณของภรรยาไปด้วย
พร้อมกับนำรูปอะค่ะ
รูปมาวางไว้ที่เบาะด้านข้างคนขับ
เอารูปภรรยาเนี่ยรูปนี้ไปด้วยทุกครั้งค่ะ

ทำไมเอาเขาไปมันก็

มันนึกถึงเขาตลอดเพราะว่า
ลำบาก เมื่อก่อนลำบากมาก
เอาล่ะมาถึงจุดคลายแม็กซ์นะคะคุณผู้ชม
คุณลุงสำเริงบอกว่าเมื่อคืนภรรยาก็มาเข้าฝัน
ก่อนหน้านี้บอกว่าเข้าฝันแล้วได้หลายงวดเหมือนกัน
ทีนี้เมื่อคืนก็มาเข้าฝัน

เห็นบอกว่าเจ็บคอชี้ไปที่ป้ายทะเบียนรถอย่างเดียวค่ะ
บอกว่างวดเนี่ยงวดสิบหกมีนาที่ผ่านมา
ภรรยาก็มาเข้าฝันบอกว่าวันเกิดกับวันตาย
วันเดียวกันคือวันที่เจ็ดกรกฎาคม
ส่วนวันตายก็คือวันที่เจ็ดวันเกิดเจ็ดกรกฎา

ก็เลยนำตัวเลขวันเกิดและวันตายคือเจ็ดเจ็ดไปเสี่ยงโชค
แล้วก็บอกคนในครอบครัวญาติญาติก็ถูกรางวัลเลขท้ายสองตัว
งวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมา
ครั้งนี้ทะเบียนรถก็นั่นแหละค่ะคุณผู้ชม

จำได้ไหมคะ